เพราะว่าก่อนหน้านี้ประมาณ สามสี่ วันก่อน
เลขาธิการมูลนิธิเพื่อนช้าง

เพราะว่ารายรับไม่พอกับรายจ่ายนะคะ

เพราะว่ายอดในบัญชีของบัญชีกสิกรไทย
ตอนนี้ยอดเกือบยี่สิบล้านบาทแล้วนะคะ

นางสาวโซไรดาซาวาลา

บอกว่ามูลนิธิเปิดดำเนินการ

ภายในหนึ่งปียังไม่มีการ

เรื่องของเงินทุนสนับสนุนมูลนิธิเพื่อนช้าง

ดำเนินงานเนื่องจากว่าที่ผ่านมา

ขาดทุนมาตลอด สิบเอ็ด ปี
เนื่องจากมูลนิธิเปิดโรงพยาบาล

ทั้งหมดไม่คิดค่าใช้จ่าย

แต่อยู่แบบถาวรห้าเชือก
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ประจำที่มูลนิธิ
จะต้องให้เงินเดือนกับเขาด้วยจำนวนสิบสี่คน
ทำให้มีค่าใช้จ่ายต่อเดือนประมาณ แปดถึงเก้า แสนบาท
ตีกลมว่าประมาณเดือนละล้านหนึ่งนะ ส่วนเงินที่มูลนิธิเหลืออยู่ตอนนี้
มาจากกองทุนนมลูกช้างกับเงินบริจาคพังโมตาลา
เหยียบกับระเบิดแล้วก็เปลี่ยนขาเทียมเมื่อปี สองพัน
มียอดบริจาคที่ฝากอยู่ประจำเหลือประมาณ สี่ ล้านบาท
ฟังเสียงผู้ก่อตั้งมูลนิธิเพื่อนช้างกันหน่อยค่ะ
ของพังโมตลาตั้งแต่มาปี สี่สิบสอง ที่เหยียบกับระเบิดเนี่ยนะคะ
มีประชาชนบริจาคมาประมาณ ห้า ล้านกว่าบาท
ทยอยใช้ไปใช้ไป ก็กลัวเงินจะหมดนะฮะ
ก็เลยบอกคณะกรรมการว่าถ้าอย่างนั้นขอรักษาเงินต้นของพังมตรา

แล้วเราใช้เงินส่วนกลางในการดูแลการแกมาโดยตลอด
จนป่านนี้สิบหกปีสิบแปดปีเนี่ย
ดังนั้นถ้าเราจะต้องเอาเงินสองจำนวนนี้ออกมาเนี่ย
เราจะอยู่ได้รวมกับสามเดือนนี้ก็ สิบสองเดือนเท่านั้นเอง
นางสาวโซไรดาก็ยอมรับนะคะว่าถ้าเกิดว่าจะต้องปิดมูลนิธินี้จริง
ก็เสียดายเพราะว่าเธอเป็นผู้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพัน
หวังที่จะหยุดช้างเร่ร่อนเข้ามาหากินในเมือง
จนเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิต
นอกจากนี้เธอยังเรียกร้องไปยังภาครัฐด้วยนะคะ
ให้สนับสนุนจัดตั้งกองทุนช้าง
เพื่อดูแลช้างทั่วประเทศแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาช้างเร่ร่อน
หรือช้างที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ
พอข่าวนี้นะฮะเกิดความสะเทือนใจและคนก็สงสารช้าง
แล้วก็ ร่วมกันในการที่จะช่วยเหลือมูลนิธินะครับเพื่อนช้างเนี่ยปรากฏว่าเมื่อคืนนี้นางสาวโซไรดาได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวกลางดึกเลยนะฮะระบุว่ารู้สึก
เมื่อเห็นตัวเลขเงินบริจาคถูกโอนเข้ามาในบัญชีเกือบ ยี่สิบ ล้าน
รู้สึกดีใจแทนเจ้าหน้าที่พนักงานทุกคนของมูลที่เพื่อนช้าง
ผลจากการทุ่มเททำงานของทุกคน
ทำให้ประชาชนเมตตาและช่วยเหลือมูลิธิ
ได้เดินหน้าทำประโยชน์เพื่อสังคม
และที่สำคัญทำประโยชน์ในการดูแลรักษาช้างเจ็บช้างป่วยต่อเนื่องนะครับ
ทั้งนี้เลขาธิการมูลที่เพื่อนช้างยังได้โพสต์
สรุปบัญชีเงินฝากของธนาคารกสิกรไทย

ตรงนี้ตามอย่างนี้ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น

แต่ตอนนี้เมื่อคืนนี้ ยี่สิบ ล้านแล้ว
ล้านแล้วเพราะมีคนโอนเข้ามานะครับ
จากนี้นะครับก็คาดว่าจะมีเงินบริจาคเข้ามาช่วยเหลืออีกอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งย้อนไปก่อนหน้านี้เพียงสามวัน
ย้อนกลับไปก่อนสามวันก่อนหน้านี้
นางสาวโซไรดาเขาประกาศที่จะยุติกิจการมูลนิธิเพื่อนช้าง
เนื่องจากว่าที่ผ่านมาอย่างที่รายงานข่าวกันไปตลอด
ว่าประสบปัญหาค่าใช้จ่าย
เรื่องของการบริหารจัดการมูลนิธิที่มีมากกว่า หนึ่ง ล้านบาทต่อเดือน
จนไม่สามารถแบกรับภาระต่อไปอีก
แต่จอดจากนี้ไปก็ได้ไปต่อนะ
ได้ไปต่อฮะแล้วก็ถือว่าเป็นการต่อลมหายใจให้กับช้างไทยด้วยนะครับ
และที่สำคัญ ยี่สิบห้า ปีเขาทำงานมาหนักนะ
ใช่ค่ะ ยี่สิบห้า ปี คือก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ถือว่าเป็นโรงพยาบาลช้างที่มูลนิธิเพื่อนช้างสร้างขึ้นมาเป็นแห่งแรกของโลก
รักษาช้างป่วยช้างเจ็บแล้วก็ดูแลแม่ช้างรวมแล้วกว่า สี่พันหกร้อยห้าสิบเอ็ด เชือกค่ะ อืมครับ
ก็เรื่องนี้เนี่ยนะคะอยากให้คุณผู้ชมติดตามกัน
เพราะว่าหลังจากที่มีข่าวเนี่ยไทยรัฐทีวีเองอย่างรายการรถปลดทุกข์คุณสิรินทิพย์ครีบเขียว
ลงพื้นที่ค่ะไปที่ลำปางแล้วก็ไปพูดคุยกับคุณโซไรดา
ยังไงเดี๋ยวรวบรวมมาทำเป็นสกู๊ปนะคะ ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันในสัปดาห์หน้านี้นะคะ ครับ